ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับที่บุรีรัมย์น่าเศร้ามากครับ

ลูกมาขอเงินสี่สิบบาทพ่อบอกว่าไม่มีให้หรอกถ้าจะไปกินเหล้าหยุดเถอะ

สุดท้ายพ่อคว้าไม้ได้ประมาณเท่านี้ฮะฟาดไปสองทีลูกตายเลยครับ
เนี่ยครับ ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับตำรวจสภ.ชุมแสงครับ
รับแจ้งว่ามีคนตายก็ไปตรวจสอบฮะ
จุดเกิดเหตุพบร่างของผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบกว่าครับ
ตรวจสอบแล้วทราบชื่อในศักดิ์อายุ สี่สิบสอง นอนตายอยู่ตรงนี้
กลางลานหน้าบ้านในพื้นที่อำเภอชุมแสงจังหวัดบุรีรัมย์
มีเลือดไหลออกจากปากกรามหัก และใกล้ๆกับศพเจอไม้
เป็นท่อนยาวกลมประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ
เปื้อนเลือดก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
คนก่อเหตุคือในบุญอายุ เจ็ดสิบแปด ครับเป็นพ่อแท้ๆของผู้ตาย
ตาบุญคนนี้ไม่ได้หนีไปไหนนะครับคุณผู้ชม
ยืนรอให้การกับตำรวจแล้วตาบุญสารภาพด้วยครับ
ผมทำเองคุณตำรวจ ผมทำลูกผมจริงๆ ที่ผ่านมาผมทนไม่ไหวแล้ว อืม
ลูกชายคนนี้ ไม่ทำการทำงานเลยขู่เอาเงินจากพ่อจากแม่
ไปซื้อเหล้าทุกวัน วันไหนไม่ให้มันก็ขู่ โอ้โฮ
บางครั้งมันเอาจริงมันทำร้ายแล้วเป็นแบบนี้
คุณตำรวจฟังผมให้ดีนะผมเจอแบบนี้นานเป็นสิบปี

เจอแบบนี้ที่มาขู่ขอเงินถ้าไม่ให้ก็จะทำร้ายร่างกายเนี่ย
เป็นสิบปีล่าสุดเหมือนเดิมขอเงินสี่สิบจะไปกินเหล้า

พอพูดเท่านั้นแหละมันสวนเลยมึงอยากตายไหม
บันดาลโทษะคว้าไม้ฟาดไปสองครั้ง
ฮะ เงินก็บ่หลายดอก สี่ห้าสิบบาทซื้อเหล้า
เดินมาพ่อขอตังค์หน่อยเลยพ่อเลยถามคืนว่า
ในตังเพราะไม่มี

เดี๋ยวมึงตายเขามาพูดพ่อนะพ่อ
เลยบอกว่าโอ้ลูกทำไมจะพูดพอแบบนี้มันบาป
พยายามจะกล่อมแล้วให้สติลูกแล้ว
แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์เศร้าขึ้นนะครับ
เบื้องต้นตาบุญคนนี้ครับ
ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตาย
แล้ววันนี้ก็ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับได้คลิปวิดีโอที่ครอบครัว
ของตาบุญแล้วก็ผู้ตายเนี่ยเคยถ่ายเอาไว้
ลองดูภาพนี้ครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
เห็นไหมฮะ ลูกชายผู้ตายลูกศรสีเหลืองนั่งอยู่ตรงนั้น อืม
ขวามือของตาบุญก็คือลูกชาย
มีตาบุญมีเมียตาบุญแล้วก็ ลูกชายแล้วก็ครอบครัวหลาน ค่ะ

ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าวันใดวันหนึ่งจะมาเกิดเหตุการณ์เศร้าที่ว่าพ่อนั้นต้องฆ่าลูกนะฮะ
เพราะตอนที่เขากินข้าวเขาก็ดูนั่งกินกันดีอิ่มอร่อยนะครับ ค่ะใช่

คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

ไปเจอกับน้องของผู้ตายครับคุณลินดา
เธอก็พาไปดูจุดที่พี่เธอเนี่ยนอนตาย
ก็ยอมรับว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
และตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยบังเอิญตอนนั้นเธอออกไปนอกบ้าน
ไปซื้อของกับแม่พอดี
กลับมาบ้านเลยเพิ่งรู้ว่าอ้าว พ่อตีพี่จนตายแล้วเหรอเนี่ย
แล้วพ่อก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละสารภาพว่าพ่อทำเอง
เรื่องที่เกิดขึ้น เธอเชื่อว่าพ่อน่าจะทำไปเพื่อป้องกันตัวครับ

คือเธอก็คิดว่าถ้าเธออยู่ในเหตุการณ์นั้นน่าจะช่วยห้ามได้

อีกหนึ่งคนที่เสียใจมากๆ

ท่านนี้ครับ ยายแก้วเนี่ยเป็นเมียของตะบุญ
แล้วก็เป็นแม่ของผู้ตาย โอ้เธอ อืม
กลายเป็นว่าสูญเสียสองคนเลย ลูกก็ตาย ใช่ค่ะ
แล้วคือผัวก็ต้องติดคุกอีกเหรอ เนี่ย ยายแก้วเล่าให้ฟังว่าลูกเนี่ย อืม
ไม่เคยทำงานเลยจะมาขอเงินกับพ่อไปซื้อเหล้าอยู่บ่อย
ที่ผ่านมาก็ชอบทำร้ายพ่อ ก่อนเกิดเหตุลูกชายเมาเหล้าครับ
ลูกชายเมาแล้วเดินไปขอเงินพ่อจะเอาไปซื้อเหล้า
สี่สิบถึงห้าสิบ บาทอย่างที่ตาบุญเขาบอก แต่พ่อไม่มี ค่ะ
ก็เลยบอกว่าหยุดกินเถอะลูกลูกก็เลยสวนไงฮะ
มึงเคยตายไหมมึงอยากตายเหรอขึ้นมึงขึ้นกูกับพ่อ
แม้พ่อจะพยายามห้ามแล้วมันบาปนะ ก็ไม่คิดหรอกครับ
สุดท้ายตาบุญเขาคว้าไม้อยู่ใกล้มือ
ตีเข้าไปฟาดเข้าไปโดนกรามตรงนั้นหนึ่งครั้งแล้วลูกก็ตัวงอนั่งลงไป
แล้วตะบุญก็ตีซ้ำที่ท้ายทอยเป็นครั้งที่สอง รอบนี้คือลูกนิ่งเลยฮะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ที่ยายแก้วเขาเล่าเขาบอก
เขาไม่ได้เห็นกับตาหรอกนะ แต่ตาบุญเล่าให้ฉันฟังแบบนี้ครับ

ไม่ไม่ไม่เคย เขาเคยทำร้ายร่างกายไหมคุณแม่
เปล่าไม่เคยพูดจริงไม่เคยแต่ว่า ถ้าไม่ให้เขาก็ ไม่แน่
ทำให้เขาแต่เขาขอแล้วเขาเมาต้องให้เขาตัดสินใจให้เขาไปเลยให้พ้น

นี่ครับยายแก้วเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ

เพื่อนบ้านบอกว่าปกติเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้ตายเนี่ยมาขอเงินพ่อบ่อยมาก
เมื่อกี้มีเสียงพูดมาด้วยว่าก็เหมือนมาขอทุกวัน
แม้ว่าคุณแม่บอกว่านานทีก็ตามเนี่ยนะฮะ
เวลามาขอเงินถ้าได้เงินแล้วก็จะไปซื้อเหล้ากิน
มีร้านประจำอยู่แต่ถ้าไม่ได้เงินโมโหเลย
ทะเลาะกับพ่อและตะโกนโวยวายทุกครั้ง
นี่คือสิ่งที่เพื่อนบ้านเขาเห็นจนเป็นภาพชินตา
ปกติแล้วพ่อลูกคู่นี้ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องอื่น
ยกเว้นแค่เรื่องเงินที่ลูกอยากได้ไปซื้อเหล้าเท่านั้นแหละ ค่ะ
วันนี้ครับตาบุญได้รับการประกันตัวครับ
ก็ยังดีหน่อยแต่ว่าทางคดีก็ต้องว่ากันไป
ในขณะที่ครอบครัวก็ไปรับร่างของในศักดิ์ผู้ตาย
กลับมาบำเพ็ญกุศล สวดที่บ้านนะครับ
ท่ามกลางความเสียใจของญาติพี่น้องแสดงความเสียใจด้วยครับ